คุณผู้ชมเปิดแฟมคดีดังวันนี้ย้อนไปดูกันหน่อยนะคะสำหรับคดีสะเทือนขวัญค่ะ
น้องหลิวหญิงสาววัยสิบแปดปีอยู่
หายตัวปริศนาครอบครัวแจ้งความคนหายแล้วก็ออกตามหาตามสถานที่ต่าง
นะคะสุดท้ายไปเจอตัวน้องจากผลตรวจ ดี เอ็น เอ
เป็นดีเอนเอตรงกับศพหญิงนิรนามคนนึงค่ะ
เหตุการณ์ผ่านมาทั้งหมด แปด ปีนะคะตำรวจพยายามแกะรอยคนร้ายจนสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
หลายคนตกใจนะคะไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้ไปดูเปิดแฟ้มคดีดังกันค่ะ

นายจุมพลสุภาพงศ์นะครับ เอ่อในฐานความผิด ฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาครับซ่อนเร้น ย้าย หรืออำพราง เอ่อส่วนของศพเพื่อ
บัง การเกิดการตายของเหตุแห่งการตาย ครับพาอาวุธ
ปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวหรือโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับเอ่อโดยให้จับตัวท่านผอนะครับเอ่อ ไปที่สภ.

ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายจุมพลสุภาพงศ์
หรือผอ.ตุ๊อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่บ้านอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังซ่อนเร้นศพ พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สภ.วัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
คดีนี้เริ่มต้นขึ้นช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้า
เมื่อนางสาวมยุรียอดพนาวหรือน้องหลิว
ขณะนั้นอายุสิบเก้าปีหายตัวปริศนา
หลังไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ครอบครัวขอให้มูลนิธิกระจกเงาช่วยตามหา

ต่อมาเจ้าหน้าที่นำ ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่น้องหลิว
ตรวจเทียบกับ ดี เอ็น เอ ที่ได้จากศพหญิงนิรนาม

ในอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว

สภาพศพใบหน้าผิดรูป
และมีร่องรอยถูกยิงตามร่างกายหลายจุด
เจ้าหน้าที่จึงนำคดีนี้กลับมาสอบสวนอีกครั้ง
แนวทางการสืบสวนตำรวจพุ่งเป้าไปที่ผอ.ตุ๊
ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอตาพญาจังหวัดสะแก้ว
ที่เคยมาพัวพันกับน้องหลิว
ก่อนเข้าตรวจค้นในบ้านพักที่จังหวัดสุพรรณบุรี

และปลอกกระสุนปืนเอาไว้ได้จำนวนหนึ่ง
ตำรวจรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับผอ.ตุ๊
และนำตัวมาสอบปากคำที่สภ.วัฒนานคร
แต่พอตุ๊ยังยืนยันว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องหลิว
และปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

คำกล่าวหาไหมฮะ ยอมรับไหมครับผม ยอมรับไหมครับ ขอโทษนะ
วันที่ครอบครัวของน้องหลิวรอคอยก็มาถึง
เมื่อสารจังหวัดสะแก้วมีคำพิพากษา
ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตผอ.ตุ๊

ค่าสินไหมหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทให้กับครอบครัวของน้องหลิว
ซึ่งคำตัดสินของศาลแม่ของน้องหลิวรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
ที่สามารถทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาวได้
ก่อนนำรูปของลูกออกมานั่งที่หน้าบ้าน
พร้อมพร่ำบอกดวงวิญญาณของน้องหลิวว่า
เอาคนที่ทำผิดมาลงโทษสำเร็จ
ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องพะวงไม่มีเวรกรรมอะไรอีกแล้ว
ขอให้ลูกขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ลูกเราได้เสียไปแล้วก็ ก็ยังเสียใจคิดถึง
ทำน้องหลิวทำไม น้องหลิวเราไปทำผิดอะไรให้ แม้การรอคอยของครอบครัวที่แสนทรมานตลอดแปดปี
จะได้กลับมาเพียงชิ้นส่วนกระดูกของน้องหลิว
แต่ก็สามารถทวงความยุติธรรมให้กับดวงวิญญาณของลูกสาว
และนำตัวคนผิดมารับโทษตามกฎหมายได้สำเร็จ